ไม่รักไม่ควรจะเอ่ยมา
บอกแค่เพียงคำลาแล้วเดินไป
ยังพอรับได้

มันทุกครั้งที่ต้องทน

แต่สิ่งที่ฉันทำเพื่อเธอ
ก็ไม่รู้จะทนได้นานแค่ไหน
ฉันเพียงแค่เจ็บจนทนไม่ไหว
วใจถูกคนทำร้
ฉันจะเป็นจะตายไม่เคยบอกใคร
กำนันกำกับ
บอกไม่ถูกว่าทำไม

ตนาก็คือผมอยากจะเห็นเด็ก

ต่างๆเนี่ยเด็กๆตามเวลาไปโรงเรียน
เด็กไปกับผู้ปกครองพ่อแม่ผู้ปกครอง พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยใส่หมวกกันน็อกบ้างไม่ใส่บ้าง

เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่ที่ไม่

เลย มีความเป็นห่วงอยากจะให้

ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์